คุณผู้ชมคะเรายังต้องตามความคืบหน้านะคะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็ยังคงเดินหน้าในการค้นหาผู้สูญหาย
จากเหตุเรือหลวงสุโขทัยอับปางตั้งแต่วันที่ สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมา
คือมีรายงานล่าสุดในลักษณะที่ว่าพบร่างของผู้เสียชีวิต
และคาดว่าเป็นร่างของต้นเรือพลับ
แต่ว่าทางครอบครัวยังไม่อยากจะเชื่อว่าใช่จริง

เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่าสำหรับร่างนี้ที่ว่าใช่ต้นเรือพลับหรือเปล่าเนี่ยค่ะ
ขอเวลาในการตรวจสอบหน่อยนะคะถึงจะยืนยันอย่างเป็นทางการได้
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ได้ไปตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่
ในการพิสูจน์ยืนยันตัวบุคคล
ที่มูลนิธิสว่างราชศรัทธาธรรมสถานจังหวัดประจวบคิริขันธ์
แล้วก็เปิดเผยว่าตอนนี้สิ่งสำคัญก็คือ
การพิสูจน์ยืนยันตัวบุคคลให้รวดเร็ว
โดยใช้การตรวจสอบผลทันตกรรมและ ดี เอ็น เอ ค่ะ
เพื่อเร่งส่งร่างของผู้เสียชีวิตให้ถึงมือญาติ
นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ
ส่วนที่มีข่าวว่าเจอร่างของผู้เสียชีวิต
หนึ่งในนั้นน่าจะเป็นต้นเรือพลับ

จากการตรวจสอบผลทันตกรรมเบื้องต้น
ตรงกันนะคะตรงกันกับต้นเรือพลับ
นาวาตรีพลรัฐศิโรดม

จะส่งร่างไปตรวจที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจค่ะ
ใช้เวลาไม่เกินสองวันก็จะรู้ผลยืนยันอย่างเป็นทางการ
คือการตรวจรอยฟันนั้นตรงกันนะ
ยังไงก็ไม่น่าจะเกินสองวันนะก็จะทราบผล
จะทำให้พิสูจน์ทราบได้ว่าเป็นต้นเรือพลับหรือไม่
ตรวจตรวจตรวจรอยฟันนี่ตรงกันแล้วนะตรวจ

แต่วันนี้แล้วทั้งฟันบนฟันล่างเนี่ยใช้ได้เหมือนกันหมดนะครับ
แต่ว่าเพื่อจะยืนยันให้แน่นอนเนี่ยก็ตรวจ ดี เอ็น เอ อีกครั้งหนึ่ง
ถ้าตรวจดีเอนเอตรงยืนยันก็ตรงกัน
เราจะได้ส่งศพให้กับทางพ่อแม่ทางพี่สาวรับกลับไป
แม้ว่าผลการตรวจพิสูจน์เบื้องต้นจากทันตกรรม
ตำรวจเชื่อว่าร่างของผู้เสียชีวิตร่างนี้จะใช่ต้นเรือพลับนะคะ
แต่ครอบครัวยังไม่อยากปักใจเชื่อ
ครอบครัวยังมีความหวังครอบครัวยังรอผลตรวจ ดี เอ็น เอ ค่ะ
อย่างคุณพีชพี่ชายต้นเรือพลับอะค่ะ
โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่ารอผลดีเอ็นเออีกเจ็ดวันนะครับ
ไม่เข้าใจเหตุผลที่รีบประกาศ
กดดันกันทุกวิถีทางเพื่อขอตัวอย่างดีเอนเอ
ขู่ว่าถ้าไม่ให้ดีเอนเอจะประกาศแล้วว่าพบร่าง
ให้ตัวอย่างดีเอนเอเสร็จแล้วก็ประกาศเลย
ถ้าเป็นลูกคุณคุณคงจะรีบแบบนี้นะ
หวังว่าจะไม่หยุดค้นหาคนที่เหลือนะครับ
ขณะที่คุณจ๊ะญาติของต้นเรือพลับ
โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่าเมื่อครอบครัวกังวลว่าจะหยุดค้นหา
ทีมค้นหายังคงยืนยันผล ดี เอ็น เอ ใช้เวลาประมาณเจ็ดวัน
เราไม่ตัดโอกาสทิ้งออกค้นหาน้องและคนอื่นทุกวัน
ติดแฮชแท็กทีมแม่ต้นเรือพลับ
มีการโพสต์รูปภารกิจค้นหาวันที่ สิบสอง
ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องยังคงตามหา
มุ่งมั่นด้วยความเชื่อความรักความหวัง
ครอบครัวได้ยินแค่นี้ก็ใจฟูแล้ว
น้องไม่เคยละทิ้งความหวังความเชื่อของทีมแม่ต้นเรือพลับ
คุณแพร่ค่ะพี่สาวต้นเรือพลับก็โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า
วันที่สิบเอ็ดพี่อยากให้พลับกลับมาดูรูปนี้นะ
ความรักของแม่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วภาพนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แม่เดินตามหาพลับทุกวัน เข้มแข็งนะน้องรัก
นี่คือภาพคุณแม่ เดินตามหาลูกชายในป่าเขาทุกวันค่ะ
สำหรับต้นเรือพลับเป็นลูกชายของบิ๊กหนุ่ยนะคะ
พลเรือเอกพลวัศิโรดมอดีตผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารเรือ
ที่เคยเป็นแคนดิเดตชิงเก้าอี้ผบทรในปี
ครอบครัวมีทั้งหมดห้าคนคุณพ่อคุณแม่และพี่น้องสามคนนะคะ
พี่ชายพีชพี่สาวแพร่และพลับเป็นน้องคนเล็กสุด
ในเฟซบุ๊คของครอบครัวมักจะโพสต์ภาพความอบอุ่นของทั้งห้าคนเป็นประจำ
มีภาพวาดการ์ตูนนะคะน้องพลับคือเสื้อสีม่วงคนขวาสุด
เป็นภาพที่มีรอยยิ้มมีความสุข ก็ไม่แปลกใจที่ทางครอบครัวจะไม่หยุดการค้นหา
แม้จะผ่านไป สิบสอง วันแล้วก็ตาม เพราะทุกคนเชื่อว่า
ต้นเรือพลับยังคงปลอดภัยยังรอคอยอย่างมีความหวังค่ะ
ครับ ล่าสุดเมื่อ สิบเก้านาฬิกาที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ
เรื่องของการค้นหาหรือว่าการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลนะครับ
พลเรือโทพิชัยล้อชูสกุลผู้บัญชาการกองทัพเรือภาคที่หนึ่ง
แถลงความคืบหน้าการค้นหาร่างของกำลังพลเรือหลวงสุโขทัยที่ยังสูญหาย
โดยได้ชี้แจงยืนยันว่าร่างหนึ่งร่างที่ยังไม่ทราบว่าเป็นใครเนี่ยนะครับ
แล้วมีกระแสข่าวว่าจะเป็นต้นเรือพลับหรือไม่
ตอนนี้ขอยืนยันว่าอยู่ระหว่างการรอพิสูจน์ที่มูลนิธิสว่างศรัทธาธรรมสถาน
จังหวัดประจวบคิริขันยังไม่มีการเคลื่อนร่างไปที่อื่นนะครับ
เนื่องจากร่างนี้ยังระบุไม่ได้ว่าเป็นกำลังพลคนไหน
ตามขั้นตอนถ้ายังไม่ยืนยันด้วย ดี เอ็น เอ และหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์
กองทัพเรือจะไม่ยืนยันว่าคือใคร
เพราะถ้าเกิดข้อผิดพลาดไปจะเป็นความเสียหายได้
แล้วก็ตามข่าวตอนบ่ายอย่างที่พี่ก็บอกแล้วว่า
ก็อันนั้นคงเป็นข่าวจากทางนิติเวช หรือลักษณะไหน
แต่พี่บอกทุกครั้งว่าถ้าไม่ยืนยันด้วยดีเอ็นเอแล้วหลักฐานวิทยาศาสตร์ที่ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเนี่ย
พี่ไม่มีการยืนยันนะครับกองทัพเรือก็จะไม่ยืนยัน
ซึ่งมันอาจถ้าเกิดว่า มัน error ไปแล้วหรือเกิดข้อผิดพลาดไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะเสียหาย สำหรับเรื่องของกำลังพลของเรือหลวงสุโขทัยที่อับปางกลางทะเลเมื่อ สิบแปด ธันวาคมที่ประจวบคีรีขันธ์นะครับทางกองทัพเรือยืนยันยอดณวันนี้นะครับสามสิบธันวาคม กำลังพลของเรือหลวงสุโขทัยหนึ่งร้อยห้านายอย่างที่ทราบ ช่วยเหลือรอดชีวิต
มาได้เจ็ดสิบหกนายเสียชีวิตยี่สิบสี่นายในจำนวนยี่สิบสี่นายที่พบร่างเนี่ย
ครับ สามารถระบุตัวตนได้แล้ว ยี่สิบสาม นาย และมีหลักฐานบ่งชี้ว่าคือกำลังพลของเรือหลวงสุโขทัยอีกหนึ่งนาย
แต่ยังระบุไม่ได้ว่าคือใคร

เท่ากับว่าตอนนี้เหลือผู้ที่ศูนย์หายอีกห้านายนะครับ
คือรายชื่อของผู้ที่ศูนย์หายบวกกับหนึ่ง ที่เจอแล้วแต่รอการพิสูจน์เนี่ย
ก็คือหนึ่งคือ ว่าที่ร้อยตีว่าที่นาวาตรีพลรัฐศิโรดมนะฮะ
มีพันธาเอกจิลวัตรเจริญศิลป์

พลทหารอับดุลอาซีสมะแอร์
พลทหารทวีศักดิ์แทร่เซียว
และพลทหารชัยชนะช่างวาด
อยู่ที่ว่าหกรายชื่อนี้
วันนี้ไม่เจอกำลังพลเพิ่มนะครับ
แต่ทีมค้นหาไปเจอกางเกงลายพลางของกำลังพลที่ปฏิบัติงานบนเรือรบ

ซึ่งปกติเนี่ยถุงน้ำดื่มแบบนี้เนี่ย
ทางเจ้าหน้าที่บอกว่ามันจะไม่ฉีกขาดง่ายนะ
อาจจะโดนคลื่นซัด
โดนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมันไม่ฉีกขาดง่าย
มันอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าอาจจะเป็นหนึ่งในกำลังพลที่ยังศูนย์หายเขาฉีกซองน้ำดื่ม
อาจจะฉีกก่อนแล้วแล้วก็ลอยมา
หรือจะมีปฏิหารว่าเป็นช่วงเวลานี้

แต่ว่าทางร่างของกำลังพลที่เสียชีวิตที่พิสูจน์ตัวตนได้แล้วสามนายอะนะคะ
วันนี้จะได้มีการเคลื่อนร่างจากมูลนิธิสว่างราชศรัทธาธรรมสถานไปที่กองบินห้าอ่าวมะนาว
เพื่อไปชาปนสถานของกองทัพเรือที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะ
ร่างของทหารเรือที่เสียชีวิตทั้งสามร่างนี้นะคะ
ก็คือพลทหารชะลัดอ้อยทอง
พันธาเอกคุณากรจริยศหรือหมอแชมป์
และจ่าเอกไพรร่วมญาติ

คุณยายเป็นคนที่ถือรูปของพลทหารชะลัด

จุดทูปเคาะโลงเรียกลูกชาย
คุณแม่บอกลูกว่ากลับบ้านเรากันนะ
เป็นวินาทีที่บีบหัวใจจริงนะคะ
เพราะความตั้งใจของพลทหารชะลัดคือการตามหาแม่
ไม่ได้เจอแม่มาสิบห้าปีอยากเจอแม่
แต่กลายเป็นว่าไม่ทันได้เจอค่ะ
แม่ต้องมาเคาะโลงเรียกลูกชายให้กลับบ้านนะคะ
ค่ะ
ขณะที่ญาติของพันธาเอกคุณากรจริยศหรือหมอแชมป์
ก็ยังอยู่ในความเสียใจและร้องไห้ตลอดนะคะ
ยกมือไหว้ตอนจุดทูปเรียกหมอแชมป์กลับสัตหีบจังหวัดชนบุรี
เช่นเดียวกันกับทางครอบครัวและแฟนสาวของจ่าเอกไพรร่วมญาติ
ซึ่งก็รีบเดินทางมาทันทีหลังจากเมื่อคืนนี้
ได้รับการยืนยันจากเจ้าหน้าที่พิสูจน์ตัวตนว่าเป็นร่างของจ่าเอกไพร
ทันทีที่เคลื่อนร่างของผู้เสียชีวิตทั้งสามนายมาถึงที่กองบินห้า
ทีมข่าวของเราได้คุยกับครอบครัวของจ่าเอกไพร
ก็คือคุณแม่พี่สาวและแฟนค่ะ
คุณแม่ก็คือนางขวัญเรือนนะคะอายุห้าสิบเจ็ดปีร้องไห้อยู่ตลอด
แล้วก็บอกว่ารู้สึกเสียใจมากที่สูญเสียลูกชายในเหตุการณ์นี้
แม่อยากบอกว่าแม่รักลูกมากไม่ต้องห่วงอะไรแล้ว
มันจบ ถ้าวันนี้เราอยากบอกน้องอีกครั้งหนึ่งแม่อยากบอกน้องว่ายังไงบ้างไหมคะ แม่รักลูกนะ ขอให้ลูกไป พบคนดีๆ
ส่วนแฟนของจ่าเอกไพรค่ะนางสาวพันธิราหรือน้องป๊อปอายุยี่สิบสี่ปี
บอกว่าการไปร่วมงานเสด็จเตียที่จังหวัดชุมพร
ความจริงจะต้องนั่งรถไปแต่ทำไมถึงต้องให้นั่งเรือไป
แล้วทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมากแจ้งตอนเช้าตอนเย็นก็ต้องออกเดินทางแล้ว
จนกระทั่งมารู้ข่าวว่าเรืออับปางจ่าเอกไพรเคยบอกว่าอยากมีลูก
แต่เธอเคยบอกว่ารออีกสามปีก็แล้วกันเธอเพิ่งอายุยี่สิบสี่เอง
แต่แฟนบอกว่าถ้ามีลูกอยากมีสองคนจะตั้งชื่อธิวากรที่แปลว่าพระอาทิตย์
เพื่อให้เชื่อมโยงกับพ่อเขาไพรที่แปลว่าต้นไม้หรือป่า
เหตุผลเพราะว่าต้นไม้จะอยู่ได้ก็ต้องมีพระอาทิตย์ส่องแสง แต่ทุกอย่างก็ดับสลายไปหมดค่ะ
คราวนี้มันมีประเด็นที่ทางครอบครัวจ่าเอกไพรสงสัยนะคะ
เรื่องของการปูนบำเน็ตกำลังพลเสียชีวิตที่ไม่เท่าเทียมกัน
นางสาวอุสาอายุสามสิบปีพี่สาวของจ่าเอกไพรที่บอกว่า
ตอนเข้าไปติดต่อขอรับศพวันนี้ก็ตกใจเหมือนกัน
ทำไมยศที่นำหน้าชื่อจ่าเอกไพร
ถึงมีการเลื่อนชั้นยศแค่สองชั้นยศ
คือพันจ่าโทไพร
ทำไมกำลังพลท่านอื่นได้เลื่อน สี่ถึงห้า ชั้นยศ
ข้อมูลจากกองทัพเรือเมื่อ ยี่สิบสอง ธันวาคม
สิทธิกำลังพลและการเยียวยาผู้เสียชีวิต
จะพิจารณาเลื่อนเงินเดือน สามถึงห้า ชั้น
กับขอพระราชทานเลื่อนยศ สองถึงสี่ ชั้นยศ
รวมทั้งเงินช่วยเหลืออื่นๆตามสิทธิ์ที่สมควรจะได้รับ
จากข้อมูลชุดนี้ถ้าเปรียบเทียบกับจ่าเอก
ได้เลื่อนชั้นยศเป็นเรือตรีจักรพงษ์พูลผล เลื่อนไปสี่ชั้นยศ แต่จ่าเอกไพรได้เลื่อนแค่สองชั้นยศเป็นพัน
จ่าโทไพร คำถามคือ คำนวณจากอะไร หรือนับเฉพาะคนที่เป็นกำลังพลของเรือหลวงสุโขทัยเป็นหลัก
จ่าเอกไพรหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง
ก็เลยสงสัยอยากได้คำชี้แจงจากกองทัพค่ะ
ภารกิจที่ไปทำอะค่ะ ก็เกิดการสูญเสียชีวิตแบบนี้เหมือนเหมือนกัน
ทั้งนั้นทำไม ถ้าจะพิจารณาการขึ้นขั้นยศอะค่ะ
ทำไมถึงแบบ พิจารณาให้ต่างต่างกันนะคะ
คืออยากจะทราบว่าใช้เกณฑ์อะไรในการพิจารณาการขึ้นขั้นยศอะค่ะ

ใช่ค่ะก็เลย ก็เลยคิดว่า มันแบบทางเราเรา ก็อยากได้ชีวิตของน้องเรามากกว่า
คือมันไม่ได้มีอะไรมาทดแทนกันได้หรอกนะคะ
เรื่องของการเลื่อนชั้นยศหรือว่าเงินชดเชยเงินทดแทน
แต่เรื่องของชั้นยศเนี่ยครอบครัวมองว่ามันเป็นเรื่องของความภาคภูมิใจ
ของกำลังพลที่เสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่
คือญาติเขาก็เลยติดใจว่าเอ๊ะหรือว่าเพราะว่าไม่ได้เป็นกำลังพลของเรือหลวงสุโขทัย

คือวันเกิดเหตุเนี่ยกำลังพลของเรือหลวงสุโขทัยปกติเขาจะมีเจ็ดสิบหกนาย

แต่ว่ามีฝากมีหน่วยอื่นเขาฝากสามสิบนาย
รวมสามสิบนายเพื่อไปร่วมงานที่ชุมพร
มันก็เลยเป็นที่มาของเรื่องของเสื้อชูชีพที่ไม่เพียงพอด้วย
ญาติก็เลยเอ๊ะหรือจ่าเอกไพรท่านเป็นหน่วยอื่น
อยู่ในสามสิบที่ไปก็เลยได้เลื่อนชั้นยศแค่สองชั้นยศ
ไม่ใช่สี่ชั้นยศเหมือนกับกำลังพลของเรือหลวงสุโขทัยเหรอ
ก็ทางกองทัพเรือต้องมาตอบคำถามให้หน่อยนะคะตรงนี้
คือส่วนภาพที่เห็นก็คือเวลาสักประมาณบ่ายสองโมงนะคะ
ทหารกองเกียรติยศได้เคลื่อนร่างของพลทหารชลัด
พันธาเอกคุณากรและจ่าเอกไพรที่อยู่ในโรงศพสีขาว
คลุมด้วยทงชาติไทยขึ้นเครื่องบินฟอกเกอร์ เอ็ม ยี่สิบเจ็ด
ของกองทัพเรือไปยังกองบินสนามบินอุตภัวร์
เพื่อประกอบพิธีอย่างสมเกียจค่ะ
ขณะเดียวกันนะครับทางกองทัพเรือ
ลำเลียงร่างสามกำลังพลของเรือหลวงสุโขทัยมายังสนามบินอุตภัว
เพื่อประกอบพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพอย่างสมเกียจในวันนี้นะครับ
นี่เป็นภาพที่สนามบินอุตภาวจังหวัดระยองนะครับ

วันนี้พลเรือเอกก้องเกียรติสัจวุฒิที่ปรึกษาพิเศษกองทัพเรือเป็นประธานในพิธีรับร่างสามกำลังพลเรือหลวงสุโขทัย
โดยมีนายทหารระดับสูงข้าราชการและครอบครัวมาให้การ
รับกลับบ้านอย่างสมเกียรติ จากนั้นทหารกองเกียรติยศได้ทำพิธีอัญเชิญร่างทั้งสามนายนะครับ
คือพันจาเอกคุณากรจ่าเอกไพรและพลทหารชลัด ที่บรรจุในโลงปกคลุมด้วยผืนธงชาติไทยลงจากเครื่องบิน
ขึ้นท้ายรถฮัมวี่ออกเดินทางจากสนามบินอุตภัว ไปยังชาปนสถานกองทัพเรือ
อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีเพื่อประกอบพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ และพิธีทางศาสนาต่อไป
ก็ยังเหลือที่ยังสูญหายอีกห้านายนะฮะ ค่ะซึ่งก็ยังคงเดินหน้าในการค้นหาผู้สูญหายอย่างต่อเนื่องค่ะ